สถานที่ต่อไปเนี่ยเราก็จะพาเข้าวัดกันอยู่ค่ะ
แต่ว่าไปที่จังหวัดนครปฐมไปที่วัดดังแห่งนี้เลย
วัดสว่างอารมณ์ค่ะทำไมถึงไปวัดนี้คะ
คือเมื่อวานนี้ค่ะพี่นุ้ยเชิญยิ้มกับพี่ใจแอ้นเชิญยิ้ม
ได้เดินทางมาที่วัดสว่างอารมณ์แห่งนี้เพื่อมาทำบุญ
และนำน้ำดื่มจำนวนหนึ่งร้อยรังประมาณสามร้อยโหลได้
มาถวายให้กับพระอาจารย์แป๊ะพระครูยะติธรรมนุยุทธ์นะคะ
เป็นเกจิดังท่านเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์นี่แหละ
เพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญกุศลให้กับพี่โรเบิร์ตสายควันค่ะ
เพื่อนนักแสดงตลกชื่อดังที่เพิ่งจะเสียชีวิตไปนะคะ
ทางด้านพระอาจารย์แป๊ะเองก็ได้มีการผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญด้วย
รวมไปถึงมอบวัตถุมงคลเป็นรูปหล่อไอ้ไข่สามนคร
วัดสว่างอารมณ์หน้าตักห้านิ้วรวมไปถึงรูปหล่อกุมารน้องก้าวเลิฟ
หน้าตักห้านิ้วให้กับพี่ทั้งสองคนเพื่อจะให้นำไปบูชาต่อด้วยนะคะ

แล้วนอกจากความตั้งใจที่จะมาทำบุญ
ทิศส่วนกุศลให้กับพี่โรเบิร์ตแล้วเนี่ยนะคะ
เรื่องของการจะมาขอพรขอโชคขอลาบ
พี่นุ้ยเองก็มาแล้วค่ะเห็นภาพหรือยัง
ไปกระซิบข้างหูกุมารน้องก้าวเลิฟซะหน่อย

แอบบอกบันเทิงไทยรัฐได้ไหมคะ
กระซิบนะคะแต่เพราะเอิญว่าเราได้ยิน

กลับไปเนี่ยขอพี่ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีให้พี่
มีงานเยอะมีเงินเยอะมีความสุขความเจริญ
กระซิบเรียบร้อยแล้วก็ไปอีกหนึ่งจุดค่ะ
ก่อนที่จะไปถึงแผงลอตเตอรี่จะต้องไปเสี่ยงเซียมซี

ซื้อลอตเตอรี่เรียบร้อยดูเสี่ยงเซียมซีกันก่อนนะคะ
อยากรู้เหมือนกันนะว่าเลขเสี่ยงเซียมซี
ที่พี่นุ้ยเนี่ยทำหล่นลงไปเนี่ย มันคือติ้วเลขอะไรกันแน่คุณผู้ชม
เอาอย่างนี้ตั้งใจฟังและตั้งใจดูกันดีค่ะ

เสี่ยงโชคมาก็จะได้เลขนี้นะฮะ

อันแรกเลยนะฮะออกมาก็คือห้าหกครับ
ต่อไปก็เป็น หนึ่งหกครับ
แล้วก็ เด็ก
ชีวิตทุกคนเนี่ยก็ต้องหวังอยู่แล้ว
บางคนก็หวังให้สุขภาพเราแข็งแรง

จริงแล้วเนี่ยจะบอกว่าคนเราถ้าคิดดีทำดี
ถ้าคิดดีทำดีพูดดีพูดดี
สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาเราทั้งนั้นนะครับ

ต้น

คนเราถ้าคิดดีพูดดีทำดี

มันก็จะย้อนกลับมาถึงเราอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ